ไปที่นครศรีธรรมราชมีเด็กผู้ชายอายุประมาณสิบขวบ
ชวนเพื่อนเอาเบ็ดจะไปตกปลาที่บ่อน้ำแห่งหนึ่งหน้ามหาวิทยาลัย
มีถุงดำวางทิ้งไว้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็ไปแกะดู

ศพเด็กแล้วคือประเด็นคือมันถูกสัตว์กัดแทะจนแบบเละหมดแล้ว
ค่ะนะฮะเด็กก็เลยต้องไปแจ้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาดูกันนะฮะ
ตำรวจสพท่าสาราพร้อมกับกู้ภัยไปตรวจสอบจุดนี้
มันมีศพเด็กทารกถูกยัดไว้ในถุงดำทิ้งในพงหญ้ามริมสระน้ำ
ในสวนหย่อมหน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบตำบลไทยบุรีอำเภอท่าสารา
จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เกิดเหตุในถุงดำมันมีศพเด็กทารกเป็นเพศชาย
คลอดได้วันสองวันเองคุณผู้ชมอยู่ในถุงดำนะฮะ
สภาพของศพเด็กมีบาดแผลที่บริเวณหน้าท้องขนาดใหญ่ไส้ทะลักออกมาเลย นะฮะ
แล้วก็ตามร่างกายมีบาดแผลหลายจุดทรงกลิ่นเหม็นไปหมดแล้วอะครับ
ในถุงดำเนี่ยมีรอยฉีกขาดหลายจุดก็น่าจะถูกสัตว์กัดแท้
เพราะมันก็เป็นกลิ่นของศพอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วก็ในจุดเกิดเหตุไม่พบหลักฐานอื่นที่จะบ่งชี้ว่าเด็กนั้นมาจากไหน
จากการสอบถามเด็กที่ไปเจอก็คือเด็กชายเอนามสมมุติอายุเพียงสิบขวบ
ซึ่งไปพบศพทามรกเป็นคนแรกก็บอกว่าก่อนที่จะมาเจอเนี่ย
ตัวเขากับเพื่อนก็เดินมาที่ริมสระจะมาตกเบ็ดกัน
เพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมช่วงโควิด
ขณะที่เดินอยู่ริมพงหญ้าเอ๊ะมันได้กลิ่นเหม็นเน่าจากไหน
ก็เลยพยายามเดินไปไปเจอถุงดำแล้วก็ถุงมันฉีกขาด
ด้วยความสงสัยก็เลยเข้าไปแย่ดูใกล้
โอ้โหพอเปิดถุงออกมาครับกลายเป็นศพเด็กทารก
ไส้ทะลักออกมาตกใจรีบวิ่งไปบอกรอปภเลย

ตอนนี้มีการส่งศพเด็กไปชนสูตรหาสาเหตุการตาย
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
เมืองต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหญิงตั้งคันไม่พร้อม
ทำแท้งเถื่อนเป็นเยาวชนเป็นนักศึกษาหรือเปล่าไม่ทราบ

เพราะมันอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยด้วย
ชุดสืบสวนสพท่าสาราเตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิด

แล้วก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามสถานพยาบาล
ว่ามีประวัติผู้หญิงไปทำคลอดหรือว่าไปตกลูก

แล้วก็จะนำตัวแม่นั้นมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ